รับความถูก๒ข้อรับ๕๐๐๐บาท

เป็นวินาทีที่ครอบครัวของน้องไฟล์จากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
จะต้องร่วมแรงกันร่วมใจกัน
ตอบคำถามสี่ข้อจะสามารถคว้าทุนสูงสุดไปต่อชีวิตได้หรือไม่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ครอบครัวเราเคยดูรายการเกมต่อชีวิตไหมครับ

จริงแล้วเนี่ยในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ตอบคำถาม
คำถามที่เราจะนำมาตั้งเนี่ยนะครับ
ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วเชิญน้องไฟล์มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ไฟล์ คำถามทั้งหมดจะมีด้วยกันห้าเรื่อง
ไฟล์จะต้องเลือกก่อนว่าจะตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรก

แล้วน้องไฟล์จะต้องวิเคราะห์ให้ดีนะครับว่า
เรื่องต่อไปเรื่องนี้เหมาะกับพ่อไหม

เรื่องนี้ยายตอบได้ไหม

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดสุพรรณบุรี
เรื่องที่สองข้าว
เรื่องที่สามสุนัข
เรื่องที่สี่เพลงลูกทุ่ง

ทำไมถึงเลือกเรื่องบ้านของเราครับ

แล้วคิดว่าเราต้องตอบได้เพราะเป็นบ้านของเรา

น้องไฟล์เลือกแล้วข้อแรกคือเรื่องบ้านของเราครับ

เพราะฉะนั้นก็คลุกคลีอยู่กับบ้านหลังนี้มาตั้งแต่เกิด
รู้จักทุกซอกทุกมุมของบ้านไหม
ก็ไม่ได้สังเกตอะไรถึงขนาดนั้น
หลับตาเดินได้ไหมในบ้านเราอะ

แต่จะชนอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้
บ้านของเรามีนาฬิกากี่เรือน

แขวนอยู่ที่เสาเป็นเรือนสีฟ้า

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นาฬิกาที่แขวนอยู่ในบ้าน
หน้าปัดนาฬิกาเขียนว่า

ตัวเลือกที่สาม สองพันสิบสามและ

นาฬิกาเดือนนี้เดินผ่านทุกวันค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วน้องไฟล์เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามสองพันสิบสามครับ
ยังไม่เฉลยในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันในช่วงหน้านะครับ
ไฟล์ยังไม่หมดหน้าที่นะครับไฟล์จะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อทวนขึ้นมาตอบเรื่องจังหวัดสุพรรณบุรี ข้าวสุนัขและเพลงลูกทุ่ง
เอาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ทำไมถึงเลือกจังหวัดสุพรรณบุรีให้กับพ่อ

ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญพ่อทวนขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ลูกสาววิเคราะห์ว่าพ่อเนี่ย ใจพ่อน่าจะตอบเรื่องจังหวัดสุพรรณบุรี แต่ใจพ่ออยากตอบเรื่องอะไรครับ

ใจพ่อพ่ออยากตอบเรื่องข้าว แต่ลูกสาวเลือกสุพรรณบุรีให้แล้ว

พ่อรู้ไหมว่าจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเขามีตลาดดังหลายที่เลยนะครับ

ถ้าพอรู้บ้างคำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ

สถานที่ใดของจังหวัดสุพรรณบุรี
ตัวเลือกที่หนึ่ง ตลาดร้อยปีสามชุก
ตัวเลือกที่สอง ตลาดเก้าห้องร้อยปี
ตัวเลือกที่สามตลาดท่าช้าง
ตัวเลือกที่สี่ ตลาดเก่าศรีประจันทร์บ้านเจ้าคุณ
ข้อหนึ่ง ไม่ใช่

ตอนนี้เขาเพิ่งช่วงจะสร้างมาสองสามปี

ถ้าพร้อมแล้วพ่อเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองตลาดเก้าห้องร้อยปีครับ
สองข้อผ่านไปครึ่งทาง

ว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

พ่อจะเลือกเรื่องไหนให้แม่แดงขึ้นมาตอบคำถามครับ

และเรื่องเพลงลูกทุ่ง

ขอเชิญแม่แดงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จากข้อมูลนะครับบอกว่าเคยไปฝึกเรื่องการดูแลสุนัขกับประสุทธิ์มาด้วย

ก็คือเรื่องการประถมพยาบาลด้วยอะไรด้วย

เคยเห็นข่าวคนที่ทำร้ายสุนัขไหมแม่?

ถ้าเกิดว่าแม่ไปเจอต่อหน้าเลย

เอาล่ะคำถามเกี่ยวกับเรื่องสุนัขนะครับแม่จ๋า

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในพรบป้องกันการทารุณกรรมสัตว์

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี
หรือปรับไม่เกินกี่บาท

ตัวเลือกที่สาม สามหมื่นบาทตัวเลือกที่สี่ สี่หมื่นบาท
สมัยนี้มีคนทารุณกรรมสัตว์เยอะก็เลยน่าจะค่าปรับแพง
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วแม่เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
เลือกข้อสี่ค่ะ ข้อสี่ สี่หมื่นบาทครับ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องอีกข้อหนึ่ง

แม่จะเลือกเรื่องไหนให้ยายหวังขึ้นมาตอบครับ

ในตอนนี้ก็คือเรื่อง

และเรื่องเพลงลูกทุ่งครับ

ขอเชิญคุณยายหวังมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ยังไม่ได้มีใครตอบอะไรเลยเนี่ย
ห้าเรื่องเนี่ยยายอยากตอบเรื่องอะไรที่สุด

ส่วนใหญ่ชอบฟังเพลงของใครครับ
ก็มีฟังพุ่มพวงสุนารีอย่างนี้

เอจ้ะ
ยายผมขอบคุณมากที่ยังจำผมได้

ร้องเพลงลูกทุ่งได้มั่งหรือเปล่าดีกว่า
ก็มีแต่ฟังนะร้องไม่ได้จ้ะ

เคยไปประกวดร้องเพลงด้วยเหรอครับ

ก็พี่สุนารี

เคยไหม จริง ๆ แล้วเนี่ย เคย

คำถามเกี่ยวกับเรื่องของนักร้องท่านนี้นี่แหละ
ก็คือคุณฝนธนสุนทรนั่นเองนะครับ
แล้วตอนนี้คุณฝนได้มีเพลงใหม่ออกมาเป็นซิงเกิ้ลนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

คือชื่อเพลงของฝนธนสุนทร
เพลงที่คุณฝนกำลังออกซิงเกิ้ลอยู่ในปัจจุบันนี้

ได้ไม่ดีไม่มีก็ได้

ได้ไม่ดีไม่เอาก็ได้

ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่า

ได้ไม่ดี อย่าเอาดีกว่า
ก็เคยฟังแต่พักใจอ่อนนะอะไร

คุณยายหวังเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองได้ไม่ดีไม่เอาก็ได้ครับ
คุณผู้ชมครับช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน

ว่าจะสามารถได้ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหรือไม่
กับเงินหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ

อยู่ในสถานที่ใดของจังหวัดสุพรรณบุรี